ของทีมไทยครับอันดับสิบเก้าของโลกล่าสุดนะครับ
อุ่นเครื่องเจอกับญี่ปุ่นอันดับสิบสี่ของโลก
ก็มีแฟนโต๊ะเล็กเข้าชมเกมจำนวนมากเหมือนกันครับนาทีสิบหกครับ
คารุโมริโอกานะครับดาวดังจอมเก่าวัยสามสิบเก้าของญี่ปุ่นเนี่ย
ยิงให้ญี่ปุ่นนำก่อนหนึ่งศูนย์จากนั้นไทยตีเสมอหนึ่งหนึ่งจาก
ของเราเนี่ยเป็นชุดผสมนะครับ มีตัวหลักชุดใหญ่อยู่หลายคนเหมือนกัน
แล้วก็ญี่ปุ่นมาชุดใหญ่เต็มพวกเขาก็ประสบการณ์เหนือกว่าครับ
สิบเก้าวินะครับย้ำอีกครั้งมาเสียประตูครับ

เพราะว่าได้ทดสอบผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเต็มที่
แล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันลงเล่นได้ตลอด

วันพรุ่งนี้ครับไทยจะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นอีกหนึ่งเกม
ในเวลาสี่โมงเย็นที่สนามบางเกาะอารีน่าหนองจอ
ก็ยังเปิดให้เข้าชมกันฟรีครับ
ไปดูเรื่องของการแบ่งสายครับ

แล้วก็ตัวแทนกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์
ร่วมกันจับสลากประกบคู่แข่งขันฟุตบอลเยาวชน
อายุไม่เกินสิบห้าปีในรายการคิงพาวเวอร์ครับ
ชิงแชมป์ประเทศไทยรอบสิบหกทีมสุดท้าย
ก็แข่งกันระหว่างวันที่สิบถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับ

ก็จะเอาที่หนึ่งแล้วก็สองของสายเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แปดทีมต่อไป

ซึ่งทีมแชมป์เนี่ยนะครับจะได้รับถ้วยพร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท

รับทุนไปศึกษาต่อที่อังกฤษ

นัดเปิดสนามเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ
โรงเรียนอสัมชันกรุงเทพจะพบกับสุรสักมนตรี
ที่สนามซ้อมของสโมสรเมืองทองยูเนเต็ดครับ

จะมีศึกตัดสินแชมป์แรกของฟุตบอลไทยในปี
สองพันสิบเก้า คือเปิดศักราชอย่างเป็นทางการนะครับของลีกในปีนี้

บุรีรัมยูเนเต็ดเนี่ยแชมป์ไทยลีกจะพบกับเชียงรายยูเนเต็ด

รายการนี้ต้องดูว่าแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าเชียงรายก็เพิ่งจะเป็นแชมป์พรีซีซั่น
ส่วนบุรีรำก็เสริมทีมได้อย่างน่ากลัวในฤดูการนี้ครับ